กันที่ควันหลงวันพ่อกันหน่อยนะช่วงวันพ่อที่ผ่านมาเนี่ยหลากหลายครอบครัวก็ได้พร้อมหน้าพร้อมตากันกับคุณพ่อแล้วก็ครอบครัวบางครอบครัวไปทานข้าวไปเที่ยวบ้างนะคะอย่างครอบครัวของคุณไม้ค่ะคุณไม้พี่รัฐนั่นเองคุณพ่อของน้องแม็กซ์เวลค่ะหลายคนบอกว่าเอ๊ะบ้านนี้จะพร้อมหน้าพร้อมตาได้หรือเปล่านะคะหลังจากที่เกิดปัญหาคาราคาซังกันหลากหลายเรื่องราวค่ะแต่ว่านี่แหละค่ะก๊อฟพิชยะพี่ชายของไม้ได้มีการโพสต์ภาพพร้อมหน้าพร้อมตาในสมาชิกครอบครัวเลยนะรวมตัวกันเต็ม
เลยในวันพ่อแห่งชาติค่ะคุณผู้ชมดูสิแน่นอบอุ่นกันทั้งครอบครัวเลยนะคะนอกจากจะนำพวงมาลัยดอกดาวเรืองพวงยาวนะฮะไปไหว้คุณพ่อแล้วสำหรับไหม้เนี่ยตอนนี้เขาเป็นคุณพ่อเขาเองก็มีการใช้เวลานี้อยู่กับน้องแม็กซ์เวลลูกชายวัยหกขวบด้วยเหมือนกันนะฮะภาพที่เห็นเนี่ยก็จะเป็นน้องแม็กเวลค

น่ารักอบอุ่นจริงจริงนะสำหรับครอบครัวนี้ทั้งคุณพ่อคุณพ่อรุ่นใหญ่คุณปู่
เรียกได้ว่าเป็นส่วนเติมเต็มความสุขให้กับครอบครัวเลยก็ ว่าได้นะสำหรับน้องแม็กซ์เวลใช่ค่ะ